ดูเรื่องของอะไรนะที่คุณจะมาเล่ามาแชร์กัน
แหมดิฉันนี่ชอบทานผลไม้
อะไรที่มีประโยชน์ก็อยากจะชวนกันทาน
อย่างอินทพลัมนะคะหลายคนบอก

อินทพลัมมันเป็นสละรสลูกไง

ที่มีผลประโยชน์ต่อร่างกายคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นะใครอยากจะทานผลสดค่ะ

ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์

ไปที่สวนสุพรรณอินทพลัม
ที่บ้านโศกทรายตำบลสหัสคัน
อำเภอสหัสคันจังหวัดกาลสินค่ะ
ซึ่งจุดนี้นะอยู่หลังวัดพุทธมินิตภูข้าว

งานนี้ค่ะคุณแววตานรทัศน์
ในอำเภอสหสคันคุณสุกัญญามาสสะอาดประหลัดอำเภอ
พร้อมทั้งคุณกรยาจรเอียด
รองประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอสหัสคัน

เพราะฉะนั้นทุกลูกทุกพวงจะต้องสวยงามมาก

เตรียมที่จะกำหนดเปิดสวนภายในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ

ทพลัมสายพันธุ์ที่เห็นนี่นะคะ
คือสายพันธุ์บาฮีสีเหลืองเราก็อยากจะรู้ว่ามันเอ๊ะมันเป็นยังไง
ไปคุยกับเกษตรกรเจ้าของสวนนะคะคือคุณสุพันธ์อนุมาตรคุณสุพันธ์บอกปลูกอินทผลัมเอาไว้เนี่ยนะห้าสิบต้นบนพื้นที่สองไร่ในฤดูการผลิตปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยปลูกมาเป็นปีที่สี่แล้ว
แล้วทุกต้นทุกชุดทุกรุ่นให้ผลผลิตดีครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

แล้วก็จะให้ผลผลิตหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
คมถึงสิงหาคมนี่แหละครับราคาขายบอกกันเอาไว้เลยว่า
ประมาณกิโลกรัมละห้าร้อยบาท คนที่อยู่ไกลไม่สามารถไปได้
คุณก็สามารถสั่งทางเฟซบุ๊กไลน์หรือโทรศัพท์ก็ได้
เขาจะส่งให้ทันทีเลยนะคะแต่ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบไปเที่ยวชมเด็ดกิน
ในสวนสดเลยนะก็ไปได้เหมือนกัน
โดยเขามีมาตรการเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าเอาไว้อย่างเข้มงวด
คือจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวให้เข้ารอบละไม่เกินสามสิบคนนะ
และต้องบอกอย่างนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว
ถ้าคุณฉีดแล้วนะคุณนำหลักฐานไปโชว์เลยนะคะ
ว่าคุณผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้วจะได้ลดราคาลงค่ะ
จากกิโลกรัมละห้าร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น

ซื้อหลายโลก็ลดหลายร้อยว่ากันไป
ต้องยอมรับว่าอินทพลัมเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
เป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพทานได้ทั้งแบบสดแบบนี้ก็จะฝาดหวาน
แบบแห้งตากแห้งก็ทานได้ก็หวานฉ่ำ นะ อินเตอร์พลัมอินเตอร์พลัม

ทานกันไปแล้วคุณแม่ตั้งท้องกินเขาบอกบำรุงนมด้วย
แล้วเขาบอกวิธีการทานให้ทานด้านข้างนะ

เขาบอกอย่างนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะคุณผู้ชม
แต่ว่าปกติเราก็เลยทานด้านขวางตลอด

เอาไปลองทานกันแบบที่น้องใบตองเขาแนะนำดูนะ